คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมได้เห็นโพสต์ของพระมหาภัยวันช่วงหลังๆนี่ไหมคะ
สักสองสามโพสต์ท้ายท้ายหลายคนเห็นแล้วเกิดคำถามว่า
เอ๊ะหรือว่าท่านจะตัดสินใจลาศิกขาหรือเปล่า
เหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ก็ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็คือช่วงเดือนตุลาคมใช่ไหมคะ
ที่มีการพูดในลักษณะที่ว่าอาจจะใช้คำว่าก็อาจจะเนาะ
เพราะว่ากรณีที่พระราชปัญญาสุธีไม่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง
ทีนี้โพสต์ที่ว่าที่คนเห็นแล้วเกิดคำถาม
ท่านโพสต์ว่าอย่างไรเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนิดนึง
เช่นโพสต์เอาไว้ว่าบริษัทขนย้ายต้องเข้าแล้วนะ
ใครรู้จักอินบ็อกซ์ได้เลยนะสภาพ
เหมือนกับจะขนย้ายของออกไปหรืออย่างไร

ก็ไม่รู้อันนี้ยังไม่เป็นไร

ขอบคุณพระศาสนาที่มอบทุกอย่างให้กับเด็กบ้านนอกคนหนึ่งคนนี้
ตลอดเวลาสิบแปดปีที่ผ่านมา
ขอขอบคุณข้าวน้ำจากศรัทธาของญาติโยมทุกคน

ใช่ส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า

ในฐานะครูบาอาจารย์และพี่ชาย

คนก็เข้าไปให้กำลังใจพระมหาภัยวันนะคะ

ท่านอาจจะต่อสู้ในลักษณะอารยะขัดขืน
ทีนี้ก็เลยไม่แน่ใจแหละค่ะว่าโพสต์ต่างเหล่านี้สื่ออะไร
ช่วงค่ำเมื่อวานท่านก็มีการสดผ่านเพจ เฟซบุ๊ก
คุยอยู่กับคนที่ติดตามท่านอยู่เป็นชั่วโมงเลยนะคะ
ก็ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องของการลาศิกขานะคะ

อย่างเช่นเรื่องของพระที่บวชเรียนมานาน
ส่วนใหญ่จะมีอัตบริขารหรือว่าเข้าของเครื่องใช้มากมาย
ท่านก็เอาต้นไม้มาตกแต่งเข้าฉาก
แทนเครื่องบริขารต่างลักษณะประมาณนี้
เพราะว่าด้านหลังจะเห็นเป็นต้นไม้เห็นไหมคะ
นี่ค่ะก็ให้คุณผู้ชมลองช่วยดูนิดนึง
เพราะว่าในโลกโซเชียลเขาถามมา

วันนี้เราก็พยายามสอบถามไปยัง
พศไพรวันนะฮะแต่ท่านก็ยังไม่ได้ตอบคำถาม
หรือว่าพูดคุยอะไรเพิ่มเติมมาจากโพสต์ที่เห็น

การหาบริษัทมาขนของขนของ

ญาติโยมถวายมาอะไรมาอาจจะมาขนของออกจากกุฏิหรือเปล่า